คดีอาญาเนี่ยตอนนี้คือ รอขึ้นสารนัดแรกใช่ไหมครับ

วันนั้นคือนัดพร้อมคู่ความ
เพราะฉะนั้นฝั่งคุณฝั่งโจทย์ก็คือคุณแม่กับอายการ

จำเลยหกคนคือห้าคนบนเรือกับอีกหนึ่งคนก็คือคนที่เป็นผู้แนะนำใช่ไหม

คือเมื่อวานเนี่ยคุณแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในจำเลยในคดี

คุณแซนบอกตัวคุณแซนเองเนี่ยก็มองว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเหมือนกับคุณแซนเองก็ตกเป็น
เป็นจำเลยของสังคมไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ

คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกไปจริง
ทำไมทุกคนถึงถึงแบบยังมามองเธออย่างนั้นอยู่
แต่ก็พร้อมสู้คดีในชั้นศาล
คือในส่วนของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ยัง
คือคดีหลักทางคดีอาญาที่ถูกแจ้งข้อหากันไว้เนี่ย
คนคือคุณปอคุณโรเบิร์ตและคุณแซนเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหมฮะ
คือเราเราก็ยังมองว่าเป็นเรื่องของข้อหาทางประมาทอย่างนี้ไหม
ใช่ ข้อหาทางประมาท
คือเอาอย่างนี้ยกตัวอย่าง ถ้าคุณแซนคิดว่าทำไมคนยังมองว่า ครับ
คุณแซนพูดเรื่องน้องไปไปปัสสาวะท้ายเรือ อืม
ก็มองที่คุณแม่สิทำไมคนถึงยังพูดว่าคุณแม่เห็นแก่เงิน
หน้าเงิน คุณแม่ยังหน้าเงินอยู่เลย
จนเขาไปไหนกันละยังพูดอยู่นั่นหน้าเงิน
เพราะฉะนั้นคุณแซนก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอก
ใครก็จะกล่าวหาอะไรเราก็ได้ยังไงก็ได้
เขาไม่ได้รู้ข้อเท็จจริง เขาจะต้อง ฟังจากศาลเท่านั้น
จากคดีเท่านั้น ตอนนี้นะคะ พูดอะไรกันไปเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งนั้น

ในส่วนของคุณแม่กับทางทีมทนายของคุณชัยวัดเนี่ย
มั่นใจว่ามีหลักฐานพอที่จะชี้ให้เห็นได้ว่ามันมีการประมาท
ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้คุณแตงโมเสียชีวิต
ไม่ใช่คุณตังโม ไปปัสสาวะแล้วก็ตกเรือไปเอง
ไม่ใช่ สำหรับคุณแม่นะค่ะไม่ใช่
มันเป็นเรื่องเรื่องประมาทในเรือนั่นแหละอืม

หมายถึงสารท่านนัด ศาลท่านนัดยาวแล้วใช่ไหม อ๋อ
ยาวค่ะก็คุณแม่ต้องไปศาลสี่สิบแปดนัดนะ
ท่านลงมาเลยว่าเดี๋ยวท่านจะนัดสี่สิบแปดนัด

มีนาคมนี้เริ่มครั้งแรก

ใช่ เพราะว่าพยานฝ่ายโจทก์เนี่ยร้อยสามสิบเก้าคน อืม

ส่วนฝ่ายจำเลยเขาก็มีประมาณสามสิบเก้าเท่านั้นอ่า

เธอจะมาวันไหนฉันจะมาวันไหน

ก็ต้องเอาวันที่ท่านพร้อมด้วย

เราก็จะต้องไปไปนัดพร้อมกันละ

ก็เลยคาดว่าถ้านับสตาร์ทตั้งแต่สองมีนาคมนี้
น่าจะใช้เวลาประมาณ

ก็น่าจะมีคำพิพากษาจากศาลชั้นต้นลงมาได้

แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีว่าวันนั้นจะยังไงกันต่อ

ก็พยานเยอะไงฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป